เธออยู่ไหนเห็นบ้างไหมเห็นบ้างไหมใคร

จะเอาวัวควายของผมไปหาเอาอาหารกินหน่อยตอนนี้
ช่วงนี้ใครจะเอาสัตว์เลี้ยงออกไปอาจจะต้องดู
ทำเลหน่อยนะครับเพราะว่าท้องฟ้าก็แรง
งน้ำก็ท่วมเจิ่งนองแบบนี้อาจจะส่งผลต่อ
เท้าของสัตว์ได้โรคฉี่หนูก็ระบาดอยู่
นะครับไม่งั้นเดี๋ยวติดมาถึงคนด้วยด้วย
ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ใครจะทำอะไรก็ตรวจสอบสภาพอากาศ
ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้ว

อย่าลืมว่าตอนนี้ยังอยู่ในฤดูฝนอยู่

นะครับดังนั้นเนี่ยอากาศยังคงแปรปวนต่อเนื่อง
เดี๋ยววันนี้มาตรวจสอบกันนะครับว่า
จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับสภาพอากาศเมืองไทย
นะครับแล้วก็ที่สำคัญใครที่จะไป ญี่ปุ่น ใครที่จะไปญี่ปุ่น

การการท่องเที่ยวที่นู่นอยู่คงต้องฟังดีเพราะว่า

ตอนนี้ก็เริ่มส่งผลต่อสถานการณ์ฟ้าฝนไทยบ้างแล้วนะครับ
แล้วก็พายุลูกนี้มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่ไปซัปโปโร นะครับ

จะวางแผนใช้ชีวิตต่างเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ

คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับ
เรียกได้ว่าลมหนาวถือว่ามีบทบาทสำคัญกับเมืองไทยของเรานะครับ
วันนี้ลมหนาวลงมาค่อนข้าง แรงในรอบนี้เนี่ยนะครับ
รอกนี้ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปลมหนาวก็จะค่อยอ่อนกำลัง
ที่เราได้เห็นกันเป็นสัญญาณว่าลมหนาวตอนนี้ค่อยอ่อนกำลังถอยร่นกลับไปนะครับ

ยามเช้าหลายจุดหลายพื้นที่เริ่มมีหมอก

ท้องฟ้าหลายพื้นที่ในวันนี้จะโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้นนะครับ

นี่คือภาพสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเราในเช้าวันนี้ครับ
ส่วนส่วนใหญ่นั้นยังไปปกกลุ่มบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยครับ
ก็คือในบริเวณตั้งแต่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงภาคใต้นะครับ
ปัตตานีส่วนบริเวณปีกที่อยู่ทางฝั่งตะวันออก
ว่าปีกที่อยู่ติดกับประเทศลาวตอนนี้ก็ได้รับอิทธิพลจาก
อากาศเย็นที่แผลลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ฝนในบริเวณดังกล่าว
เมฆในบริเวณอังกล่าวนั้นหายไปค่อนข้างเยอะ
นี่คือภาพสถานการณ์ฝนสามวันที่ผ่านมา
สังเกตว่าฝนมีการค่อยเคลื่อนตัวจากบริเวณทางตอนบน
แล้วก็ไล่ลงมาตอนกลางแล้วก็ไปบริเวณทางตอนล่างครับ
ส่วนนี้เป็นลักษณะของพายุกองเรย
ซึ่งตอนนี้พายุลูกนี้ก็กำลังจะค่อยเข้ามามีบทบาทกับกระแสลมในเมืองไทยของเรา

แต่ว่าในตอนนี้ก็จะค่อยเคลื่อนตัวมาอยู่ทางตอนบนของประเทศฟิลิปปินส

ซึ่งจุดนี้เองเนี่ยนะครับก็จะส่งผลทำให้กลุ่มฝนมีการเคลื่อนตัวขึ้นไปตามทิศทางของพายุด้วยนะครับ
ดังนั้นวันนี้ฝนในบริเวณพื้นที่ทางตอนกลางจะลดลง
แล้วก็หลังจากนั้นฝนจะค่อยลดลงอย่างต่อเนื่องในบริเวณทางตอนบน
แต่ว่าทางตอนล่างครับฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางไปถึงภาคใต้นะครับ
ดังนั้นฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นลักษณะฝนที่ตกท้องฟ้าอึมครึมอึมครึมตอนเช้ามีหมอก
ฝนฟ้าขนองจะเกิดน้อยลงนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่มรสุมนั้นถอยร่นกลับไป
นี่คือกระแสลมเมื่อสักครู่นี้เป็นลักษณะกระสุนตะวันตกเฉียงเหนือ
ซึ่งมีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่าช่วงฤดูหนาวที่เราจะได้สัมผัสกัน
คือประมาณช่วงสัปดาห์ที่สามของเดือนนี้นะครับก็รอลุ้นกันไป
ก็จะสังเกตว่าช่วงเช้านี้ท้องฟ้ายังคงโปร่งโล่งนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นไปตกบริเวณทางปีกตะวันตกฝั่งที่ติดกับลาวสักส่วนใหญ่นะครับ

เริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือมากยิ่งขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะฝั่งที่ติดกับพม่านะครับ
ก็จะมีลักษณะของกลุ่มฝนตกหนักบางจุดบางพื้นที่นะครับ

บริเวณทางตอนล่างฝนค่อนข้างที่จะหายไป
เพราะว่าถูกลมหนาวเข้ามายึดคลองพื้นที่นะครับ
ดังนั้นความชื้นที่ก่อนหน้านี้เข้ามาสะสมส่วนใหญ่
ก็จะก่อตัวกลายเป็นฝนตกมาค่อนข้างเยอะนะครับ
อุณหภูมิเช้านี้เย็นสบายหลายพื้นที่เลยทีเดียว

แดดจะแรงเป็นพิเศษ นี่นะครับ ค่ะ
หลังจากนี้ก็จะเป็นขากลับของของของลมหนาว ครับขามาเป็นฝนฟ้าคะนองขากลับก็จะเป็น ครับ
กลับไปนี่เป็นสัญญาณเป็นฝนเหมือนกันนะครับฝนแรกจะเป็นฝนฟ้าคะนองหลังจากนี้ก็จะเป็นฝนฟ้าอึมครึมอึมครึมละแต่วันนี้เนี่ยฝนที่ตกมาก่อน
หน้านี้ไปรวมตัวกันเป็นฝนตกค่อนข้างเยอะแล้วนะครับฝนก็จะเบาลงในวันนี้นะครับใครซักผ้าซักผ่อนวันนี้ก็
โอกาสอยู่เดี๋ยวผมไปดูควายของผมก่อน

เออแล้วทำไมเอา มีนวัตกรรมการหนีน้ำพิเศษนี่เดี๋ยวต้องต้อนควายกลับบ้านอ้าวเร็วกลับบ้าน นี่ฝึกมาอย่างดี โว้